ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เล่าด้วยภาพเลยค่ะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนที่นครราชศรีมานะคะ
คือรถเสียหลักเหมือนกับกำลังจะแซงแล้วก็ข้ามเลนไปพุ่งชนประสานงากับรถอีกคัน
บาดเจ็บสาหัสไปสี่คนนะคะ
นี่ไงคะคุณผู้ชมเต็มเต็ม กล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ ครับ
รถเก๋งสีขาวคือแซงขวาค่ะ แต่ก็แซงเส้นทึบนะแล้วก็ขับเร็ว
แล้วก็เนี่ยเห็นไหม เนี่ยจังหวะเนี่ยค่ะหมุนหลายตลบเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ถนนสายประทายคงในพื้นที่อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
ห่างจากโรงพยาบาลโนนแดงประมาณสองกิโลเมตรเจ้าที่ไปตรวจสอบ
รถเก๋งนิสสันสีขาวทะเบียนหกกไก่ดชดาสี่เจ็ดเจ็ดกรุงเทพ
ด้านหน้านี่พังยับ โอ้โหเครื่องยนต์เนี่ยนะ
กระเด็นหลุดออกมานอกรถนะคะครับส่วนรถกระบะสีดำตกไปข้างทาง
มีรถสีขาวเห็นไหมคะเละแบบนี้รถกระบะสีดำตกไปข้างทาง
แล้วก็พังเกือบทั้งคันเหมือนกัน ในรถเก๋งสีขาวคันนี้นะคะ ครับ
คนขับเป็นผู้หญิงอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปีมีผู้โดยสารนั่งมาด้วยสองคน
บาดเจ็บสาหัสนะคะส่วนรถกระบะสีดำบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
รวมแล้วบาดเจ็บกันสี่คนเจ็บหนักด้วยค่ะนี่รถกระบะ
หงายท้องแบบนี้เลยนะคะก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุรถเก๋งขับเข้าตัวเมืองนครราชศรีมาแต่ขับเร็ว
เร่งเครื่องแซงรถเจ้าของคลิปอะค่ะเจ้าของคลิปเขามีกล้องหน้ารถ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ถนนเหลือสองเลนจากสี่เลนคาดว่าคนขับหักพวงมาลัยกลับเข้ามา
แล้วขับเร็วหักกลับกระทันหันเสียหลักข้ามไปชนกระบะ
ก็เลยเนี่ยมีเหตุสลดแบบนี้บาดเจ็บสาหัสไปสี่คนค่ะ
จังหวะเลนบีบตรงนี้ก็ต้องรอต่อแถวกันแล้วอะนะคะก็อาจจะพยายามแซงกันตรงนั้นนะครับ